แล้วเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แฟนใหม่ยกพวกไปทำร้ายร่างกายแฟนเก่าจนสลบเหมือด
แต่สุดท้ายเราตรวจสอบให้แล้วนะคะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น
มันเป็นลักษณะที่ว่าลูกชายค่ะยกพวกไปทำร้ายร่างกายแฟนเก่าแม่
อ้างว่าป้องกันแม่ไปดูเหตุการณ์นะคะ
ไว้ไปดูเหตุการณ์
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองก็คือคนที่ถูกรุมทำร้ายนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงกับวัยรุ่นใช่ไหมคะครับพอทำร้ายเขาเสร็จ
ก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หนีกันไป
และที่เห็นพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างหลายๆคน
พี่วินเขามาช่วยนะคะเขาพยายามจะมาช่วยจะมาห้าม
แต่สุดท้ายผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่ถูกทำร้ายเนี่ย
พอถูกทำร้ายเสร็จผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเขาไม่ยอมนะ
ภาพสุดท้ายของคลิปจะเห็นว่านี่เขาจะนี่เขาจะไล่ฟาด
หยิบกระถางเห็นไหมคะนี่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสองโมงเมื่อวานค่ะ
เราส่งคุณวิรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุ
ซอยศรีพรสวรรค์จังหวัดนนทบุรี
ก็ผู้ชายเสื้อสีเหลืองเขาจอดรถอยู่นะคะฝั่งผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดแล้วก็ทำร้าย
แล้วก็วิ่งหนีกันเข้าไปตามในคลิป
นี่จุดเดียวกันตรงนี้เลยอะค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับแม่ค้าขายผลไม้เขาเห็นเหตุการณ์
เขาเล่าให้ฟังว่าคนเจ็บชื่อว่าในการ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจากหลังเรือนจำบางขวาง
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่ไล่ตามมาสองคันรวมแล้วสี่คนแล้วมีผู้หญิงด้วย
น่าจะเป็นแฟนเก่าของในการตัวผู้หญิงอะ
โอ้โหโดนเลยนะคะโดนรุมทำร้าย
แล้วทีนี้ในการเหมือนแบบสลบไปนะ
ยังโดนเนี่ยผลไม้มะม่วงแตงโมที่แม่ค้าเขาขายอยู่อะ
ไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยมาหยิบปลาใส่ในการหยิบปลาใส่ในการ
โชคดีนะที่กลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มายืนอยู่กันหลายคน
เขามาช่วยเขามาห้ามครับคนร้ายก็เลยแยกย้ายกันกลับไป

ชาวบ้านบอกว่าเป็นแฟนเก่าของในการค่ะ
ยกพวกมารุมทำร้ายในการจนบาดเจ็บ
เธอคนนี้ชื่อนกนางสาวกรอบแก้วอายุ
สี่สิบสี่เป็นพนักงานอยู่ร้านเสริมสวยนะคะก็คือที่เป็นแฟนเก่าของในการนะคะ
เธอบอกว่าเธอคบกับในการมาหกปีในการขี้หึงติดเหล้าเสพยา
ไม่ทำงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งชอบทำร้ายร่างกายเธอด้วย
ล่าสุดตุลาคมปีที่แล้วตัดสินใจบอกเลิกกับในการ
แต่ในการยังตามรังความไม่ยอมเลิก
เมื่อวานนี้บุกไปด่าเธอถึงร้านเสริมสวยที่เธอทำงานอยู่
ไม่รับโทรศัพท์ก็เลยบุกไปถึงร้านเลย
โอ้โห เธอโดนไล่ออกจากที่ทำงานเลยนะ
เพราะว่าทำผมให้ลูกค้าอยู่อะอยู่ดีแฟนเก่าตามมามาด่าเธอถึงร้านอะ
ลูกค้าก็ตกออกตกใจไงเจ้าของร้านก็เลยไล่เธอออก
เธอก็เลยโทรหาลูกชายว่ามารับแม่หน่อยที่ร้านเสริมสวยนะ
พอในการรู้ท้าทายเลยบอกไหนลูกชายมารับเหรอ
อยากเจอลูกชายจังเลย
ลูกชายของเธอกับเพื่อนมารับจะพากลับบ้าน
แต่ระหว่างทางดันไปเจอกับในการที่จุดเกิดเหตุ
ลูกชายกับเพื่อนก็เลยไปหาในการ
ในการนั่นแหละควักมีดออกมาก่อน
มาฟันแขนเพื่อนลูกเธอ

ในการไปหยิบมีดปอกผลไม้จากร้านขายผลไม้มาไล่ฟัน
กลุ่มลูกชายก็เลยไปรุมทำร้ายด้วยความแค้น
อยากจะป้องกันตัวแม่ปกป้องแม่

ถ้าจะมองว่าเธอกับกลุ่มลูกชายผิดก็ผิดแหละ
แต่เธอก็ต้องพยายามจะป้องกันตัวเอง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นใครจะมารับผิดชอบล่ะ
ขอแบบแยกย้ายกันไปเลย

เลิกกันไปตั้งนานแล้วแต่ยังมารังความ
ขอจบเรื่องได้ไหมเธอบอกแบบนี้นะคะ
ยืนด่าหน้าร้านเราก็กลัวเราก็ไม่ออกไป

พอเขาไม่จบนี่ก็เลยโทรหาลูก
ก็บอกว่าเออเนี่ยเขามาหน้าร้านอีกแล้วลูก
มาด่ามาโวยวายก็พูดอย่างนี้

มึงเรียกลูกมาเลยนะเดี๋ยวเจอกูแน่

มันก็เลยเข้าไปจังหวะคนเดียวก่อน

แล้วก็ฟันไอ้น้องคนนั้นก็คือเป็นแผล
ทีนี้พอพวกหนูเห็นว่าเขามีมีด
เด็กเขาก็เลยเข้าชาร์จเลย
คุณผู้ชมคะลูกชายของคุณนกอะค่ะ

ที่ชื่อว่าในโอมบอกว่าแหมอย่าบอกว่า
ผมยกพวกไปรุมทำร้ายแฟนเก่าแม่เลย
ไม่ได้มีเจตนาจะยกพวกไปรุมทำร้ายจริง
ที่ทำไปทั้งหมดเพื่อปกป้องแม่นะ
ในการเนี่ยทำให้แม่ผมตกงาน
ในการหยิบมีดมาจะฟันเพื่อนผมเนี่ย
เพื่อนผมเนี่ยในโอมเนี่ยที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องเนี่ย
ที่แขนที่หน้านี่เห็นไหม
โดนมีดฟันเห็นไหมมีแผลจริง
ก็เลยต้องทำร้ายในการเพื่อป้องกันตัวกันด้วย
คนนั้นอะที่โดนอะเขามาวุ่นวายมันไม่ใช่รอบเดียวพี่มันสิบกว่ารอบแล้วไงพี่ แล้วจนแบบมันไม่ไหวเลยพี่เขาตบตีแม่ผมมาด่าหน้าร้านแม่ผมว่า ไปนอนใคร ไปมีชู้เหรออะไรแบบนี้พี่แต่จริงๆก็คือเลิกกันแล้ว แต่แม่ผมก็คือเปิดโอกาสให้เขาแล้วเขาก็ไม่ปรับตัวอะไรเลย คุณผู้ชมคะมันมีหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราไปที่ร้านเสริมสวยที่คุณนก
ทำงานอยู่นะคะเจ้าของร้านนำภาพจากกล้องวงจรปิดและคลิปวิดีโอ

ภาพนี้แหละค่ะ คือภาพนี้มันจะเป็นหลักฐานที่ชัดเจน

ไปเลยกลางไป แล้วมาบ่อยด้วยนะ มาทำ
ร้ายฝ่ายหญิงอะค่ะเดี๋ยวลองดูคลิปบางส่วนนะคะคุณผู้ชม
โอเคไม่ตายไม่ตายไม่ตายอีกแล้วให้กูไปตายด้วยกูได้เป็นไง
วันบอกว่าอะไร
กะหรี่

โอ้โห

นี่ไงนี่หลักฐาน

ลูกค้าไม่กล้ามาทำผมที่ร้านเลย

จริงพี่อุ๋ยคือเจ้าของร้านเสริมสวยแจ้งความเอาไว้นะที่สพเมืองนทบุรีนะคะ
ข้อหาบุกรุกข้อหามินประมาท
แต่ตำรวจก็เหมือนกับจัดการอะไรไม่ได้อะ
โอ้โหแล้วมาด่านั่นด่านี่
กล่าวหาว่ามีชู้บ้างอะไรบ้าง
กล่าวหาอดีตแฟนเขาอะนะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในการโทรศัพท์หาคุณนกนะ

นี่นี่จังหวะนี้คือทีมข่าวของเราคุยกับคุณนกอยู่คุยกับฝ่ายหญิงอยู่

ไทยรัฐทีวีในการโทรมาพอดีเลย

ท้าทายเลยบอกถ้าเจอกับลูกของนกอีกนะ

ทีมข่าวก็ถามการนะว่าเอาการการเริ่มก่อนหรือเปล่า
มีมีดไปฟันแขนโอมเพื่อนลูกชายนกเขาหรือเปล่า
การปฏิเสธนะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะ
แต่เธอไม่จบนะ
พี่เอาลูกมากระทืบผมเนี่ยคืออะไรวะ
ก็เห็นว่าพี่การเอามีดควักมีดออกมาฟันน้องเขาก่อนใช่ไหมครับ
มีดเหรอครับใช้มีดเหรอครับถ้าคิดว่า
ถ้ามีดผมมีดอยู่ในกระเป๋าผมยังไม่ได้ฟักมีดเลยครับ

แต่เขาถามฝ่ายหญิงว่าเอาลูกไปกระทืบเขาทำไม
ทีนี้คือตัวในการเขาก็ไปโรงพยาบาลนะคะ

เขาก็ไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

แต่ในการเองก็ปลอดภัยแล้ว

คุณหมอก็ให้นอนดูอาการที่โรงพยาบาลก่อน
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะ
นางสาวบุษราอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่ของในการ
ไปแจ้งความที่สพเมืองนนทบุรีแจ้งความกลับค่ะ
บอกว่าก็เนี่ยลูกชายของนกเนี่ย
กับเพื่อนเนี่ยกับเพื่อนรุ่นน้องเนี่ยมาทำร้ายนะ

ดำเนินคดีเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะ
เหมือนไปแจ้งความกลับเอาไว้แบบนี้ด้วยค่ะ
ผมว่าตำรวจต้องมาเคลียร์ให้เขาแล้วล่ะ ค่ะ
คือใครจะผิดตรงไหนก็แยกกันเป็นเรื่องไป

หรือว่าเอากันให้ชัดว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ย

เหมือนตอนนี้ยังท้าทายไปมากันอยู่ไง